สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะค่ะขอต้อนรับคุณนะแหมวันนี้สวยอันนี้สวยเป็นงูเป็นงูไปไหนมาก่อนเนี่ย
เมื่อเช้าไปโรงพยาบาลจุฬาค่ะ ก็ไปcheck up ร่างกาย เพราะว่าเราไปช่วยงานที่โรงพยาบาลจุฬาอยู่บ่อยๆ เขาก็เลยดูแลเราตรงจุดๆนี้ ไปทำอะไร คุ ณแม่
ทีนี้คนเยอะมากรักษาสุขภาพเถอะค่ะคุณผู้ชมเวลาเจ็บป่วยไปโรงพยาบาลแล้วเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยคนเยอะแล้วก็เห็นเลยว่าคนป่วยส่วนใหญ่จะเป็นคนวัยกลางคนขึ้นไป ใช่ไหม
ก็คือหมายความว่าไม่ได้ดูแลตัวเองณตอนเด็กถึงตอนก่อนที่จะวัยกลางคนนะคะมันก็จะเป็นผลโชว์ขึ้นมา
ที่ที่โรงพยาบาลเขาบอกนะคะ ส่วนใหญ่ที่จะป่วยก็คือนั่นแหละค่ะสามสิบห้าถึงอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะมันเริ่มโชว์มันเริ่มโชว์ ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ดูแลตัวเองก่อนยังทันดูแลตัวเองก่อนยังทันค่ะ
เราไปนี่พูดถึงโรงพยาบาลหมอกับพยาบาลที่แยกห้องตัดผ่าตัดกันใช่ไหม
ใช่ถูกต้องหมอทะเลาะกับพยาบาลต้องบอกว่าตอนนี้มีกรณีโลกออนไลน์ก็แชร์คลิปนะคะ
เจ้าหน้าที่ห้องผ่าตัดมีปากเสียงทะเลาะวิวาทกันระบุข้อความบอกว่าเป็นโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
เนื่องจากว่าหมอแย่งห้องผ่าตัดแล้วก็เข้าไปทำร้ายพยาบาลที่จัดคิวอยู่ห้องผ่าตัด
คืออย่างนี้ห้องผ่าตัดเต็มมันต้องรอคิวแต่เขาไม่ยอมรอเพราะรับปากพิเศษคนไข้เอาไว้
ต้องผ่าคลอดตามเลิกตามยามอะ นี่ลองไปดูฟังเสียงนะคุณผู้ชม
หมอผู้หญิงเหรอ ค่ะหมอผู้หญิง นี่ นางคงโกรธอะไร
เป็นหมอกับพยาบาลนั่นแหละมีปากเสียงกัน
ถูกต้องค่ะก็เป็นเรื่องเป็นราวกันไป
ก็โพสต์ข้อความระบุบอกว่าห้องผ่าตัดโรงพยาบาล
ถ้าคุณพร้อมสภาการพยาบาลก็พร้อม
สร้างความสงสัยให้กับผู้พบเห็นมากคุณผู้ชม
จนเป็นที่วิจารณ์ว่าแพทย์รายดังกล่าวเนี่ย
เรียกเก็บเงินค่าฝากพิเศษรายละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาท
ทั้งที่อาศัยห้องผ่าตัดของทางโรง พยาบาลรัฐหรือเปล่าโรงพยาบาล

นั่นสิเขาก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กัน
ล่าสุดวันนี้นะคะนายแพทย์ประภาษณ์วีรพล
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญ
ก็เชิญผู้อำนวยการโรงพยาบาลอำนาจเจริญ
แล้วก็รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลอำนาจเจริญ
คณะผู้บริหารโรงพยาบาลอำนาจเจริญ
แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องกับกรณีเหตุภัยในห้องผ่าตัดโรงพยาบาลที่เป็นข่าวเนี่ย
เพื่อหาทางออกร่วมกันนะตอนนี้
เบื้องต้นก็สั่งการให้ตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
เพื่อให้ความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายแล้วก็สรุปทุกอย่างภายในหนึ่งสัปดาห์
และสั่งย้ายคู่กรณีออกจากห้องผ่าตัด

แล้วก็สั่งย้ายคู่กรณีออกจากห้องผ่าตัดพื้นที่ขัดแย้ง
ปฏิบัติหน้าที่ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญ

ด้านนายพงวิทย์วัชรกิตินะผู้อำนวยการโรงพยาบาล
แถลงข่าวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอกว่า
การดำเนินการกรณีการมีข้อขัดแย้ง
ในการปฏิบัติหน้าที่ในห้องผ่าตัดโรงพยาบาลอำนาจเจริญ
จากการที่มีการโพสต์ข้อความคลิปภาพ
แล้วก็เสียงที่เป็นข้อขัดแย้ง
ในการทำงานในห้องผ่าตัดของโรงพยาบาลอำนาจเจริญเนี่ย
แล้วก็มีการแชร์เรื่องดังกล่าวทางสื่อสังคมออนไลน์
ทางโรงพยาบาลได้ดำเนินการตรวจสอบ

เกิดขึ้นในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา
จากการสอบถามผู้เกี่ยวข้องพบว่า
สาเหตุเกิดจากความคลาดเคลื่อน

มีกำหนดการผ่าตัดผู้ป่วยในเวลา สิบสี่นาฬิกา

ไม่ใช่ผู้ป่วยที่ฝ่ายพิเศษตามที่เป็นข่าว

ห้องที่เตรียมไว้ถูกแทรก
นำผู้ป่วยอื่นเข้าผ่าตัดก่อน

ตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบและหาข้อสรุป
ถ้ามีความเคลื่อนไหวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง

ก็กล่าวว่าเหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดเป็นครั้งแรก
เขาบอกว่าเขาโดนแบบนี้มามากกว่าสิบครั้งแล้ว
โดยทั้งตัวพยาบาลและหมอแทบจะไม่มองหน้ากันเลย
ก็คือไม่ถูกกันภายในองค์กรอยู่แล้ว

ย้ายก่อน ระหว่างที่ แยกย้าย แยกย้าย

บางทีเขาก็ไม่รู้จริงว่าสุดท้ายแล้วเอ๊ะ
คุณหมอมีการรับอะไรเรื่องการฝากพิเศษ

อันนี้ก็ต้องอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณา

ข้อเท็จจริง ไม่อยู่ในห้องโออาร์อย่างนี้

ก็ไม่ควรก็ไม่ อันนี้ไม่ได้อยู่ในห้องผ่าตัด ไม่รู้ใคร

จริงเขาไม่ให้ถ่ายไม่ให้เอากล้องเครื่องเข้าไปแล้วนะ
ก็เลยจริงก็ไม่ควรแพร่ด้วย

หลายครั้งแม่ ไม่ไหวแล้ว หลายครั้งแล้ว แต่ว่ามันเป็นแบบ ล่อแหลมกันนะ
เพราะว่าสถาบันการแพทย์เนอะมันเป็นเรื่องของจิตใจด้วยไง

สำหรับคนถูกลอตเตอรี่หกล้านบาท
ปรากฏเราควรจะดีใจ
ปรากฏว่าเรื่องของเรื่องถ้าเราย้อนกลับไป
คนเมียเนี่ยฝัน ฝันว่าจะต้องไปซื้อเลขเนี้ย อืม
ก็เลยพาสามีซึ่งก่อนหน้างวดที่จะออก

งวดที่จะก่อนจะออกเนี่ยเขาถูกกันมางวดหนึ่ง
เขาถูกรู้สึก สามพัน สี่พัน บาท สามพัน สี่พัน บาท
ก็เลยบอกอ้าวถ้าอย่างนั้นเราเอาเงินสามพันสี่พันอะ
มาซื้อลอตเตอรี่ใหม่อีกใบหนึ่งไหม อืม

ปรากฏว่าเมียบอกฉันจำได้
เลขที่ฉันฝันเนี่ยคือเลขนี้
ต้องเอาใบนี้เอาใบนี้
ปรากฏซื้อไปสามีก็สลักหลังเลย

ผ่านไปเช็คไปเช็คมา
ถูกรางวัลที่หนึ่ง ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ปรากฏในระหว่างนั้นเมียก็เริ่มได้สติ

Take a photo ไปขึ้นโรงพักด้วยกัน

เรื่องต้นสามีก็บอกว่าเดี๋ยวจะแบ่งคนละครึ่ง
คนละครึ่งเพราะว่าแฟนเขาเป็นคนฝัน
แล้วก็เงินเนี่ยมันก็คือเป็นเงินจากโชคลาภครั้งที่แล้ว
เดี๋ยวเราแบ่งกันคนละครึ่งสักพัก
สามีบอกเอาอย่างนี้ฉันให้เธอแค่สองล้านพอ

ฉันขอเก็บไว้สี่ล้านฉันจะไปซื้อบ้าน
แต่เด็ดกว่านั้นพีคยิ่งกว่าพีคยิ่งกว่าพีคใด พีคพีค
ปรากฏว่ามีผู้หญิงอีกคนนึงมาบอก
อ้าว นั่นมันผัวฉัน

นั่นมันผัวฉันเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันผัวฉัน
เอ้ายังไงจะไปแบ่งกันสองคนเหรอ

ฉันจะไปแจ้งความว่าเล่นชู้กัน

สองสองสอง สนุกไหมล่ะ ดูสิอะไร

อันนี้คือสุดท้ายแล้วเขาใช่ภรรยาจริงไหม

คือเขาก็บอกว่าจากกรณีคุณพรธิดาชำนาญเวทอายุ ยี่สิบสาม ปี
พี่สาวแล้วก็ญาติไปแจ้งความ
ว่าสามีคือคุณวิจักรอายุ

แต่สุดท้ายทะเลาะกันนะฮะ

จะมาแจ้งความต่อมาทั้งสองคนยังตกลงกันว่าโอเคละ

แต่พบว่ามีหญิงสาวอีกคนนึงระบุว่า

เขามีแต่ตายแล้วโผล่มาอันนี้ไม่ตายแล้วยังไม่จะตาย แล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมแล้วเขา ใครก็ไม่รู้

ก่อนแบ่งเงินก่อน แบ่งเงินก่อน ก็ดี ก็ทำให้รู้ว่า

ทุกวันนี้สังคมเป็นอย่างนี้นะ เราคิด ก็มี

ไปเช็คทะเบียนราช เขาเช็คทะเบียนราชค่ะ
ไปแจ้งได้บอกว่าจะแต่งงานเขาทำ

ไปเช็คได้ไหมเนาะ เขาจะให้ เช็คสิเพราะว่ามันมี

มีการยินยอมหรือเปล่า ไม่ต้องแต่งงานนะ

การจดทะเบียนซ้อนมันอันตรายอยู่นะ
อันนี้ผู้หญิงคนที่เขาอ้างว่าเขาเป็นเมียหลวงเนี่ย
เขากับญาติเล่าเหตุการณ์ว่ายังไงรู้ไหม

ไม่ได้แยกไปอยู่ด้วยกันแต่อย่างใดนะ
ยังคงอยู่บ้านเดียวกันทุกวัน

อยู่บ้านเดียวกับเมียหลวงที่เขา
ประกาศตัวอยู่กันทุกวัน ถูกแต่ก็ไม่รู้ว่า ตัวผัวเนี่ย มีผู้หญิงคนอื่นมาก่อน ที่ออกมา พูดเนี่ยอย่ามาคิดว่านางอยากจะได้เงินสองล้านนะ ไม่ได้อยู่กับคนที่ฝัน ไปยัง ไงอะอืม

กับคนที่มันอยู่ด้วยกันทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย

ก็บอกว่าผู้ชายก็อยู่บ้านเดียวกับเขาทุกวันนี้
เอ้าแล้วผู้ชายแยกร่างยังไง

ก็คืออยู่กินกับน้องที่ถูกลอตเตอรี่ด้วย
เขาบอกมาโกหกทำเรื่องกันแบบนี้
วันนี้ถึงจะต้องมาทวงสิทธิของตัวเองคืน

ก็คือจริงน้องพรธิดาก็คงงงเหมือนกันว่า

เคยมีภรรยาแล้วเพราะว่าเมื่อกี้มีภาพแบบแต่งงานด้วย

แต่เรื่องพวกนี้ทุกวันนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกเลยนะ

ซึ่งเขาบอกหลังจากเกิดเรื่องลอตเตอรี่ถูกลอตเตอรี่หกล้านบาท
มันควรจะดีใจมันควรจะได้มีโอกาสเอาไปทำบุญ
เขาก็เลยบอกหลังจากที่รู้ว่าถูกลอตเตอรี่ปุ๊บ
ฉันว่าผู้หญิงสองคนไม่มีความสุขกันเลย

เราก็ไม่รู้ว่าตัวเราเองเนี่ยเราอยู่กันมาเนี่ยสรุปแล้ว

ภรรยาหลวงก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ

สังคมปัจจุบันยังซีเรียสเรื่องเมียหลวงเมียน้อยอยู่ไหมคะ?

คือ คือความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเนาะ

พี่เมียสามารถแชร์ได้ไหมคะแชร์แฟนได้ไหม ไม่เอา ไม่เอา

เป็นผัวฉันได้ก็ต้องเป็นผัวทุกคนได้หมดแหละ

ก็ต้องเผื่อใจไว้เลยว่าเขากินกับทุกคนได้หมด
แล้วเมื่อก่อนไปมูให้ผัวกลับมาแล้วคุณแม่
ฮะ โอ้ยอันนี้ดูโปร่งดูเป็นคนดีดูว่าเป็นใจกว้างเป็นแม่น้ำ คุณแม่ใจ กว้าง
โหเยงซีเกียง ตอนนั้นอายุยี่สิบไง แล้วตอนนี้ตอนนี้คือเฉยๆแล้วปล่อยเลยไม่ไม่ผูก รัก
แต่แบบวันหนึ่งคือยังไง มันตามวัยพี่ ตามวัยใช่ไหม
รู้สึกว่าโอเคล่ะถ้าเขากินกับเรา

คือมันแบบ มันอยู่กินแบบนี้มันไม่ได้ไม่รู้ที่หลังมันก็ตกใจ แต่อันนี้

เราจะพาไปช็อปกันที่งาน Home Pro Expo ครั้งที่ สามสิบ แล้วค่ะ
ในครั้งนี้นะคะ Home Pro เขาก็ยกทัพสินค้าอุปกรณ์แต่งบ้าน แล้วก็การบริการแบบครบวงจรมาเอาใจผู้บริโภคให้ได้ช็อปกันแบบสุดคุ้ม ด้วยโปรโมชั่นกระหน่ำค่ะ ลดราคาสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมกับรับของสัมมนาคุณมากมาย สมาชิกโฮมการ์ดช็อปครบรับฟรีนะคะ รับฟรี บัตรของขวัญโฮมโปรมูลค่าสูงสุด ห้าหมื่น บาทเลย แล้วก็รับส่วนลดบวกรับเพิ่มสูงสุด สามสิบสามเปอร์เซ็นต์จากบัตรเครดิตโฮมโปร
สำหรับสมาชิกโฮมการ์ดนะคะใช้คะแนนเท่ายอดซื้อลดเพิ่มสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย
นอกจากนี้นะฮะยังลดแล้วก็รับสุดคุ้มจากบัตรเครดิตชั้นนำมากมายฮะ

วันนี้คุณสามารถช็อปออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ Home Pro ครับ
รถจัดใหญ่เหมือนไปที่งาน
คุณสามารถช็อปออนไลน์ได้แค่เข้าไปที่เว็บไซต์โฮมโปรเนี่ย
พิเศษสุดสำหรับลูกค้า สองพัน ท่านแรกเท่านั้นนะฮะ
ที่เราขึ้นอยู่ในหน้าจอเนี่ยแล้วก็ลงทะเบียนก็รับไปเลย
คูปองส่วนลดมูลค่าห้าร้อยบาทเมื่อช็อปสินค้า ห้าพัน บาทขึ้นไปภายในงานฮะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมได้ยินแล้วนะคะ
ฟังให้ดีนะคะฮเก้ากับถึงฮสิบสองนะคะทั้งหมดก็สิบวันนะคะ
อย่าลืมค่ะไปช็อปกันให้คุ้มเลยค่ะ
ถูกจริงนะ โอ้เวลาอย่างนี้สบายเลยเราก็แฮปปี้
เดี๋ยวเราไปทุกอ๋อฉันก็เพิ่งรู้วันนี้ฉันเห็นข่าวนายก
ถึงจะรู้ว่าเราจะดูว่าผู้ชายเนี่ยเขาใช้ถุงยางเบอร์อะไรเขาวัดกันยังไง
วันนี้เขาไปวัดกับนายกเลยจะได้รู้ว่านายกใช้ถุงยางเบอร์อะไรฮะ
นายกตู่มีเขินงานนี้พักกันสักครู่ฮะ

อันนี้ก็เรื่องงูดีกว่านะคะ นายกก่อนเหรอ เอานายกก่อน มันเกี่ยวกับงูเหมือนกัน นายกสักนิดนึงก่อน สนใจเหรอ คนละงู
คือที่ธรรมเนียบรัฐบาลวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกราโหมเป็นประธานการประชุมคอรมอลอยู่แล้ว
อย่างที่เรารู้กัน ทุกวันอังคารที่เขาก็จะมีการประชุมคอรมอ
ก่อนการประชุมคอรมอกรมควบคุมโรคร่วมกับสปากาชาติไทย
ก็เข้ามาพบกับนายก คุณดูนะฮะ
เพื่อประชาสัมพันธ์ลนรงค์วันเอดโลกซึ่งจะเกิดขึ้นวันที่หนึ่งธันวาคมอยู่แล้ว
เป็นวาระสำคัญที่ทั่วโลกเนี่ยจะร่วมกันลนรงค์
เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับโรคเอดแล้วก็ป้องกัน

หรือไม่ต้องการไปเป็นภาระกับคนไทยนะฮะ
ช่วงหนึ่งก็ได้มีตัวแทนเนี่ยดูคุณดูคุณดูนายกเขินนายกเขิน
ช่วงหนึ่งก็มีตัวแทนนะฮะเพื่อยุติปัญหาเอด
ในกลุ่มของผู้หญิงข้ามเพศเนี่ยก็ขอเข้าไปวัดข้อมือ

เพื่อจำลองการวัดขนาดถุงยางอนามัย

ถุงยางอนามัยของนายกต้องใช้ห้าสิบสองมิล

ไม่ต้องใช้แล้วเหรอมั้งรุ่นรุ่นฉันเนี่ยนะ
ไปวัดกับหนุ่มจะดีกว่าเขาว่าอย่างนี้

แล้วก็ต้องคำนึงถึงความสะอาดด้วย

ลองฟังหน่อย และนี่คือสายวัดที่จะทำให้เราเนี่ยเลือกใช้
ต้องแล้วหมด เอชา บายแล้วนะครับ
ยกเขินทำอะไรต่อไม่ค่อยถูก
ทำให้คนไทยทั้งประเทศรู้เลยว่านายกใช้ถุงยาง
มิลลิเมตรฮะนี่นะ
เขาก็กล้าไปวัดนายกเธอไหมแบบแกเขิน

แต่ว่างูพิผัดตัวใหญ่ สามจุดห้า เมตร สามเมตรครึ่งอะ

เห็นงูแล้วนึกถึงบ้านพี่ท็อปอะงูขึ้นบ่อยมากเพราะว่า
จะกินนกแก้วพี่ท็อป นกแก้วนะแล้วก็ข้างล่างอะเขาเดาว่าน่าจะมีรังมันอยู่

มาจนแบบถ้าหมาเห่าพี่ท็อปต้องตื่นมา

ไม่แต่บ้านพี่ท็อปมันเป็นป่ารอบ

ค่ะนางต้องไปอยู่กระท่อมท้ายสวน

ใช่แต่เป็นป่าแล้วก็งูอย่างนี้บางทีตัวใหญ่
อย่างเงี้ยโผล่ เห็นเขาปลูกต้นไม้เยอะเนอะบ้านพี่ท็อปใช่

แล้วก็เดี๋ยวปีใหม่บอกว่าอาจจะไปเลี้ยงปีใหม่กินที่บ้านนาง
ก็เลยบอกว่าไม่ต้องเอาคุณเขาขึ้นมากันนะ

เพราะฉะนั้นบ้านไหนที่งูขึ้นบ่อยบางที
เขาบอกว่าข้างล่างอาจจะมีบ้านมีรังเขาอยู่อะไรอย่างนี้
แต่อันนี้ไม่มีรังนะคะเดี๋ยวอ่านให้ฟังค่ะ
แตกตื่นกันทั้งวัดนะคะจงอางยักษ์อยากทำบุญ
แอบติดรถโดยที่ไม่มีใครรู้นะคะ
แล้วก็เลื้อยขึ้นบันไดเจดีวัดดังด้วย
ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าที่วัดประชานิยมนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเต็กก่านะคะกว่าสิบคนแล้วก็เด็ก
คือใครที่เห็นตรงนั้นนะคะก็มาล้อมวงดูกันใหญ่นะคะ
เพราะว่างูเนี่ยตัวใหญ่เท่าลำแขนผู้ใหญ่เลยนะคะ
ยาวสามเมตรกว่าก็เลื้อยไปหลบอยู่ในซอกบันได
ก็ช่วยกันจับช่วยกันตะล่อมตีออกมานะคะ
เขาก็บอกว่านายตะวันพิสิทธิศิลากุลเนี่ย
ชาวบ้านบอกว่างูตัวดังกล่าวเนี่ย

สามสอง ใช่

เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ สองสามสามสอง ออกอะไรสองสามสองไงเหรอ

แล้วข้างบนล่ะ อะไร บนแม่ สองสาม

สามสามสองเลย คุณ สลับเลย เนี่ย แหละใช่ไหมก็นี่ไงสองสามสามสองจริงๆด้วย นี่ไงสองสามสามสอง เออนี่แหละค่ะ อันนี้คือที่อุดรธานีนะเขาก็บอกว่าน่ะมากันเต็มเลยค่ะ
แล้วรถเนี่ยนะก็จอดพักระหว่างที่จะเดินทาง
ไปวัดเนี่ยสามครั้งนะคะ เพื่อตรวจตรวจดูความเรียบร้อยของยางค่ะ
รถทุกคันว่ามีอะไรผิดปกติไหมอย่างนั้นอย่างนี้
ก็เห็นวัตถุอะไรวะกลมยาวสีดำหย่อนตึกลงมาจากใต้ท้องรถ

ก่อนที่วัตถุนั้นจะเคลื่อนไหวในลักษณะเรื่อยเหมือนเสื้อพี่นี่แหละค่ะ

อยากมาทำบุญสรุปว่าอย่างนั้นคือชาวบ้านคิดอย่างนั้นนะคะ

เขากลัวค่ะกลัวว่าพอดีมีทั้งเนรทั้งเด็กมีคนไปยืนดู
เขาบอกพิษงูจงอางนี่มันแรงมาก
ก็เกรงว่านางแข็งแรงเนอะดูดิ
นางแข็งแรงงูป่าเนอะอืมนะคะ
ก็ อุ้ยฉันกลัวนะ

คุณงูตัวเนี้ยเดินทางมาวัดเนี่ย
ใช้ระยะทางทั้งสิ้น แปดสิบ กิโลเมตรนะคะ

ก็อีกในหนึ่งก็บอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเดี๋ยวนี้
ป่าป่ามันโดนโดนถางโดนบุกลุกเยอะ
งูเงี้ยวเขี้ยวขอเขาก็ไม่มีที่จะไป

ก็เลยต้องเป็นอย่างนี้ ติดรถมาด้วยนะ
นี่เอาไปใส่อย่างนี้แล้วยังไงอะ ไม่ไม่ไม่

เจ้าหน้าที่เขาก็เลยแบบค่อยต้อนให้เข้าไปตรงนี้

วิชาพัดเพชรอย่างนี้เหรอ?

ไปกันที่เรื่องของการลุ้นโชคบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
ผ่านไปแล้ว ผ่านไปแล้วกับการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดที่ผ่านมานะคะ

ก็ออกกันคึกโคมเกี่ยวกับเรื่องการได้เลขเด็ดมาอย่างนู้นอย่างนี้

บางคนได้มาจากข่าวอุบัติเหตุบ้าง
บางคนอาจจะได้มาจากแบบเกจิดังอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
แต่สำหรับใครที่พลาดหวังไปแล้ว
เรามีอีกหนึ่งวิธีลุ้นโชคมาปลอบใจคุณผู้ชมค่ะ
มีแสนให้ลุ้นกันทุกงวดเลยคุณผู้ชมทั้งต้นเดือนกลางเดือนยาวไปจนถึงสิ้นปีเลยนะคะ
โดยเฉพาะวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แจกถึง หนึ่ง ล้านบาท

ได้รับทองแสนกันมาหลายต่อหลายคนแล้ว
แล้วก็ผู้โชคดีคนล่าสุดจะเป็นใครลองไปชมค่ะ
และนี่ครับผู้โชคดีท่านที่สอง
รับไปเลยครับทองคำมูลค่า ห้าหมื่น บา

เป็นทองคำมูลค่าหนึ่งแสนบาทคือคุณออม ค่ะ

สุดยอดเลยนะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ใครอยากจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้ก็กดไปเลยค่ะ
ดอกจันทร์ห้าห้าศูนย์ดอกจันทร์นะคะ
แล้วก็กดสี่เหลี่ยมโทรออกนะคะ
บอกเลยว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ลุ้นรางวัลทองแสนกันได้ทุกงวดนะคะ
แล้วก็กดได้ทุกวันที่หนึ่งถึงยี่สิบห้าของเดือน
ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย
ยิ่งกดมากยิ่งมีสิทธิ์มากค่ะน้องรถเมย์
ครับกดแล้วก็มาลุ้นกันทางหน้าจอไทยรัฐทีวีของเรานะฮะ
หลังถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
ไม่แน่คุณเองอาจจะเป็นผู้โชคดีนั้นก็ได้นะครับ
รีบไปกดกันเลยนะฮะย้ำอีกครั้ง
กดดอกจันทร์ห้าห้าศูนย์ดอกจันทร์ห้าสี่เหลี่ยมโทรออกฟรี
นะครับกดได้ทุกวันที่หนึ่งถึงยี่สิบห้าของเดือน
จนถึง๒๕พฤศจิกายนนี้นะครับ
โดยเฉพาะวันที่สามสิบธันวาคมนี้
แจกทองถึงหนึ่งล้านบาท หนึ่งล้านบาท เยอะนะ
ปกติเนี่ยในแต่ละงวดแต่ละงวดเราก็จะให้หนึ่งแสน
เพราะฉะนั้นงวดที่สามสิบธันวาคมลุ้นล้านล้าน
อาจจะได้เงินล้านต้อนรับปีใหม่กันติดตาม
ไทยรัฐทีวีของเราด้วยนะฮะ ท้องขึ้นด้วยใช่ไหม ท้องขึ้นด้วย
วันก่อนตกห้าสิบดีดีขึ้นเลยทีนี้ ขึ้นมาอีกห้าสิบ แล้วก็ขึ้นมาเป็นร้อยละ ขึ้นกี่บาท โอ้

ติดอยู่ ติดทอง ติดใบทองค่ะ ติดอยู่ ติดใบทองเหรอ
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีรูปแมนออกมา แต่อย่างที่เราพูดกันไปในรายการข่าวใส่ไข่ว่าแมนเป็นแค่ผู้ลงทุนนะฮะเขาไม่ได้ไปเกี่ยวข้องด้วย

เข้าใจป่ะ ก็คือว่าไม่ได้ซื้อด้วยตัวเองคือผ่านตัวกลางอีกที
เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง
เกี่ยวกับเรื่องทั้งหมดที่เกิด ขึ้นว่าเราได้ยินมาอยู่แล้ว อืม
หลังจากที่แชร์แม่มณีมาก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีแบบว่า
แชร์ที่เป็นแบบดาราเยอะเหลือเกินมีดาราเยอะ
แต่ส่วนใหญ่ในฐานะตัวเองรู้จักอะนะ ดาราไม่ได้เป็นเจ้าของฮะ
ดาราคือผู้ลงทุน ดาราคือผู้ลงทุนอย่างเช่นสมมุติอารถเมย์ เป็นเหยื่อเหรอ
รถเมย์เอาเงินมาลงแค่หกแสนแต่เดี๋ยวพี่ทำเป็นเครดิตให้ล้านหนึ่ง
เพราะคุณเป็นดาราเพราะว่าถ้ามุติมีชื่อว่าอะอย่างมุดมดดำไปลงดาราไปลงหรือไฮโซที่เป็นนักธุรกิจไปลง
มันบวกกำไรกันหมดแล้วแต่ใครที่มาเริ่มลงนะฮะเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วจนถึงต้นปีจนถึงปีเนี้ย พังทุกคน

เขาบอกที่ผ่านมาเนี่ย เขาได้กำไรมาแล้ว เดือนหนึ่งอย่างต่ำเขาได้กำไรเจ็ดถึงเก้าหมื่นบาท ลงล้านหนึ่งเนี่ยทุนอะคืนละ แล้ว จ้ะ

เพราะสังเกตสังเกตหลายคนตั้งแต่แม่มานงแม่มานีมา
เข้าไปเลสฟันหรือไปหาเงินกันในตลาด

เขารู้สึกว่าคนที่ลงทุนทำทีวี
คนที่ลงทุนทำภาพยนตร์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย

พิธีกรและผู้ประกาศออกมาท้าต่อย
บอกว่าตอนแรกไม่คิดว่าเป็นคนเป็นตน

ผมจะไม่ขอพูดถึงเรื่องท้าต่อย

แต่มันไม่ใช่สาระสำคัญ

ผมทำหน้าที่สื่อมวลชน

ซึ่งในกรณีที่ตนเองทำหน้าที่สื่อมวลชนตามปกติเนี่ยให้ตั้งข้อสังเกตในกรณีที่คนสงสัยทั้งที่เป็นข่าวแล้วก็เป็นคนดังเนี่ย
เพื่อให้เกิดความกระจ่างกับประชาชนเขาก็ว่าอย่างนี้พอมีข่าวเกิดขึ้นทำให้ตัวเองไม่สบายใจ
และกำลังตัดสินใจปัญหาด้วยปัดกำลังไม่น่าใช่สิ่งที่ถูกต้อง
เคนโดเขาว่าอย่างนั้นซึ่งตนพูดเสมอว่าหากดีเจแมนหรือใบเตยต้องการจะใช้พื้นที่รายการชี้แจง
ก็สามารถทำได้ส่วนเรื่องการขอโทษนั้นตนไม่สามารถขอโทษได้และยืนยันว่า
ตัวเองทำหน้าที่สื่อมวลชน ที่ดี ฮะ ก็คืออ่าน หน้าที่
แต่วันนี้แมนเขาออกมาไปยืนยันกับดีเอสไอแล้วนะฮะ
แล้วก็ขอบอกว่ายังมีดาราอีกเยอะมาก
เนี่ยอย่างเมื่อกี้เปิดให้รถเมย์ดูเนี่ยเยอะไหมล่ะ

น้องยังเด็กอะ
ที่เขาไปถ่ายเป็นป้ายไวนิวเลย

ไม่ใช่ดาราแบบคล้ายกับว่าเป็นเป็น

สื่อข่าวอะไร คือให้เห็นว่ามีลูกค้าเนาะ

งานนี้อย่าไปเหมาว่าดาราไปร่วมบน
ไม่ใช่ ดาราเป็นคนไปเสียตังค์ เสียตังค์
แต่แรก๓ปีแรกทุกคนได้หมด

ตั้งแต่มกราเป็นต้นมาเนี่ย

มีมีถ้าคุณเล่นเอง
คนที่เล่นเองจริงคือยังไงรู้ไหม

จะต้องอยู่ดูแต่อัตราแรกเปลี่ยนเงินตลอด

มันเป็นหุ้นแบบอัตราแลกเปลี่ยนเงินไงตลอด
ถ้าคนเล่นเองแต่อันนี้หมายถึง

งจี้บอกฉันเปิดบริษัทฟอเรคสามดีมาเนี่ย
เพื่อที่จะแบบว่าเป็นคนที่คอยดูให้
ทุกคนไปมาแต่ก็ไม่รู้ว่าเอาเงิน
ไปแทงจริงหรือเปล่า อันนี้ อืม นี่ไง
อาจจะมีตรง นี้ แต่สาม สี่ ปีแรกทุกคนได้เงินคืนหมด
ก็ยังพูดมาเลยว่าเขาได้เดือนละเจ็ดแปดหมื่นนะซึ่ง แต่แต่

หมายว่าเหมือนแบบอย่างดีเจอีกคนนึงที่พูดถึงถึงดีเจแมนเนี่ย
ข้อมูลแน่นอะไรยังไงไหมเพราะตอนนี้พี่แมนเขาโกรธไง
เขาเสื่อมเสีย ที่เขาท้าขึ้นต่อยเลยนะ ไม่แต่ความจริงอะอีแมนมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย
คือตอนนั้นเขาก็ต้องไอ้เจ้าของบริษัทนี้เขาก็ทำธุรกิจเยอะแยะ
เขาก็มาทำเห็ดทั้งเช่าเห็ดไอ้นู่นเห็ดไอ้นี่เพื่อที่จะทำให้เห็นว่ามันมีเหมือนแม่มณี
แม่มณีจะต้องไปสร้างเรื่องให้แบบว่า เอ ออะเบรกก่อนครับเพราะทั้งรายการเราเหลือสี่นาที มีการเคลื่อนไหว เนาะ
มาเดี๋ยวอัปเดตเรื่องของคุณฟอยให้ฟังนะคะ ตกลงยังไงเนี่ย
วันหนึ่งอะ
มา เล่าเรื่องของคุณฟอยก่อนที่มีกรณีกันนะคะ
บอกว่าเป็นผู้เสียหายเนี่ยเบื้องต้นพบว่ามีสารเสพติดกัญชา

แต่ยังไม่พบสารเคมีอื่นเจือปน

กัญชัยอยู่ตอนนี้แต่อย่างอื่นยังไม่มีนะ
ขณะที่ยังไม่ทราบว่าสารกัญชาดังกล่าวเนี่ย
มาจากเยลลี่หรือวัตถุอื่นหรือเปล่าที่อยู่ในนั้น

เขาบอกว่าไม่รู้ว่าจากขนมอันไหน อันนี้ระบุร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว

พฤศจิกายนคุณฟอยดารานักแสดงหนุ่มที่ถูกพัดพิง

ต่อสื่อมวลชนที่สนลาดกระบังต่อไปนะคะ
ส่วนนักศึกษาที่เสียหายก็ติดต่อผ่านโทรศัพท์บอกว่า
ตนยืนยันทุกอย่างในโพสต์เป็นความจริง

ต้องการเตือนภัยให้กับผู้หญิงให้ระวังตัว

เพราะว่าไม่มีหลักฐานแน่นหนามายืนยัน

แต่เป็นการพบกันโดยบังเอิญเขาว่า

สุดประเด็นก็คือ อ๋อเดี๋ยวคุณธนาธรออกกับคุณจอมขวัญต่อนะฮะ
เดี๋ยวเราร่วมจบจากคุณธนทรให้สัมภาษณ์
ถึงพรุ่งนี้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับอนาคตใหม่
อยากร่วมหัวจมท้ายกับคุณธนาธร เดี๋ยวจะลงไปเจอดูสิ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเรามาดูซิว่าชะตาของคุณธนาธรจะเป็นยังไงต่อ
เสร็จแล้วไปร่วมเชียร์ทีมชาติไทยนะฮะ
ให้เอาชนะทีมชาติเวียดนามนะฮะ

แต่เยลลี่ พรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันนะฮะ